คุณผู้ชมเห็นคลิปที่มีการแชร์กันผ่านทางเพจของแหม่มโพดำ

พ่อเข้ามาหาลูกถึงร้านที่ลูกไปทำงาน

ถูกต้องค่ะเนี่ยแล้วทุบตีทำร้ายจิกหัว

แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปก็เป็นเพื่อนร่วมงานของน้องวัยสิบหกอันนี้แหละ

เขาบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องพ่อลูกจะทำยังไงดี
คือเข้าไปห้ามแล้วบอกว่าพี่หยุดเถอะ
เสื้อฟ้าใส่หมวกกันน็อกเนี่ยคือพ่อ
แล้วก็น้องอีกคนนึงคือลูกวัยสิบหกปีนะคะ

ใช่ค่ะก็นี่แหละคลิปนี้คนนำมาแชร์กันเยอะเหลือเกิน
แล้วก็บอกว่าน้องวัยสิบหกปีเนี่ยนะ
ถูกพ่อบังเกิดกล้าวตามมาทำร้ายร่างกาย
ทั้งที่ผู้เป็นพ่อไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู
แล้วมีคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของพ่อเป็นจำนวนมาก

พอเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยลงพื้นที่เลย

ที่เกิดเหตุอยู่ในซอยกระทุ่มล้มสามย่านพุทธมนตรสายสี่
ไปถึงปั๊บเนี่ยจุดที่เกิดเหตุเป็นร้านขายยางรถยนต์นะคะ
แต่ก็ไม่เจอน้องวัยสิบหกปีที่ถูกทำร้าย
เจอพนักงานในร้านเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อน้องหนึ่งนามสมมุติแล้วกันนะคะ
โดยบอกว่าน้องหนึ่งเนี่ยลางานไปหาญาติที่ต่างจังหวัด

แล้วน้องมาทำงานประมาณสักสองสัปดาห์แล้ว
เป็นคนนิสัยดีชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็รักด้วยขยันขันแข็ง
แต่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟัง

พ่อน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มามากับเมียใหม่
แล้วก็มีการทำทีลงมาสอบถามราคายางรถมอเตอร์ไซค์

พ่อน้องก็ตรงเข้ามาฉุดกระชากทำร้ายร่างกายน้องทันที

น้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลย

มีการหมอบเอามือเอาแขนปิดหัวอะไรอย่างนี้ค่ะก็มี

คือแบบเห็นน้องแบบโหทำไมทำไมเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อ
แต่ทำไมเขาถึงทำกับลูกได้ขนาดนี้
เห็นไหมทำไมถึงทำกับลูกได้ขนาดนี้
ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามทางด้านตำรวจสายตรวจ

ก็มาตรวจสอบที่ร้านขายยางรถยนต์ร้านนี้เหมือนกัน
เพราะว่าได้รับแจ้งไงว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ก็ไปสอบถามผู้บาดเจ็บแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์
ผู้บาดเจ็บคือตัวน้องเนี่ยบอกว่ามีหลักฐานเป็นคลิป
ตอนที่เกิดเหตุตำรวจก็เลยแนะนำให้นำหลักฐาน
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพโพแก้วนะคะ
และทีมข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนายเตชะทัพทอง
ที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้พาน้องที่ถูกทำร้ายน้องหนึ่งนามสมมุติ
เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก

เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิจารณาว่าเข้าข่ายความผิด
พรบความรุนแรงทารุณกรรมในครอบครัวไหม
เพื่อที่จะช่วยเหลือเรื่องของการดำเนินคดีต่อไปด้วย
ส่วนตัวตอนนี้ตัวน้องไปพักที่บ้านญาติที่โคราชแล้วนะคะ
และนายเตชะก็บอกด้วยบอกว่าครอบครัวน้องหนึ่งเนี่ย
แยกทางกันตั้งแต่น้องหนึ่งยังเด็ก

พ่อมารับน้องหนึ่งไปดูแล
แต่กลับทำร้ายร่างกายน้องหนึ่งเป็นประจำจนน้องทนไม่ไหว

มาหางานทำมาส่งเสียตัวเองเรียนกศน.
พ่อรู้ไงว่าน้องมาทำงานที่ร้านขายยาง

ก็เลยตามมาทำร้ายร่างกายและขู่ว่าจะเอาชีวิตด้วยนะ
ตัวน้องเนี่ยบอกว่าโอ้โหผมไม่เอาแล้ว
ผมกลัวผมไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่ออีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้เดี๋ยวเราตามกันต่อด้วยนะคะครับ